ท่านผู้ชมครับ สิบห้านาฬิกาวันศุกร์นี้ สามสิบ กันยายน ศาลรัฐธรรมนูญนัดฟังคำวินิจฉัยนะครับ
วาระการดำรงตำแหน่งนายกของพลเอกประยุทธ์ครบแปดปีหรือยังที่ฝ่ายค้านถามไป
เพราะฉะนั้นมันต้องไปตั้งต้นที่ว่าการเป็นนายกของพลเอกประยุทธ์เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่วันไหน
ไม่ว่าจะออกมาทางไหน มันมีผลกับการเมืองไทยนับจากนี้เป็นต้นไปอย่างแน่นอน
มันมีอยู่สามแนวทางนะครับท่านผู้ชมครับของคำวินิจฉัยที่คาดว่าจะออกมา
แนวทางแรกเนี่ยนะฮะถ้า เริ่มนับวาระการเป็นนายกถ้าศาลวินิจฉัยว่าเริ่มนับเลยตั้งแต่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพัน
ตั้งแต่เป็นนายกในยุคของคอสชเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็แสดงว่าพลเอกประยุทธ์ต้องปิดฉากการเป็นนายกรัฐมนตรีทันทีนะฮะ
เพราะถือว่าครบแปดปีแล้วนะครับตั้งแต่ยี่สิบสี่สิงหาคมสองพัน
ที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์เมื่อนายก พ้นจากตำแหน่งคอรมอทั้งคณะก็ต้องพ้นจากหน้าที่ไปพร้อมๆกันนะครับ
ตั้งแต่วันที่ศาลเนี่ยมีคำวินิจฉัย ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้นั่นเท่ากับว่า
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายก ก็จะรักษาการนายกต่อไป
นี่นะฮะขณะเดียวกันถ้าตามขั้นตอนระบบของรัฐสภา
ก็ต้องมีการหานายกคนใหม่มาทำงานเพราะว่าวาระสภายังไม่หมดนะครับ
วาระสภาชุดนี้จะจบลงคือมีนาคมปีหกหก
การเลือกนายกก็เป็นไปตามระบบของรัฐสภาที่รัฐธรรมนูลกำหนดเอาไว้นะครับ
นั่นก็คือต้องไปดูจากรายชื่อของแคนดิเดตนายก
พักการเมืองต่างเสนอเอาไว้ตั้งแต่ตอนเลือกตั้งปีหกสอง
ท่านผู้ชมยังจำได้ไหมฮะตอนนี้มีอยู่ห้ารายชื่อนะครับ
แน่นอนว่าในส่วนของพักรัฐบาลขณะนี้
ที่เสนอเอาไว้ พรรคภูมิใจไทยเสนอคุณ
ชื่อนะครับคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
แต่ตอนนี้คุณหญิงสุดารัฐออกจากเพื่อไทย
ไปตั้งพรรคไทยสร้างไทยแล้ว
คุณชัดชาติสิทธิพันธ์ตอนนี้ไปเป็นผู้ว่ากอทมแล้ว
แล้วก็เคยบอกไปแล้วว่าไม่ขอเป็นนายกไม่ขอชิงตำแหน่งนายก
คุณชัยเกษมนิติสิริตอนนี้ยังอยู่กับพักเพื่อไทย
ขณะเดียวกันในส่วนของอนาคตใหม่เนี่ยเคยเสนอชื่อคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจเอาไว้
แต่อนาคตใหม่ถูกยุบไปแล้วคุณธนทรก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
ก็ต้องดูว่าถ้าเป็นแนวทางนี้จริงเนี่ยการโหวตเลือกนายก จะเป็นยังไงนะฮะ
แต่อย่าลืมนะครับว่าการโหวตเลือกนายกณขณะนี้เนี่ย
ถ้าเลือกไม่ได้ ก็ต้องนำไปสู่การเสนอนายกนอกบัญชี
แต่จะสำเร็จถึงขั้นมีนายกนอกบัญชีเป็นใครคนใดคนหนึ่งหรือเปล่า
เพราะต่อให้เลือกได้หรือมีนายกคนนอกมาก็แล้ว
แต่ อยู่ได้แค่หกเดือนนะฮะ วาระสภาจะหมดมีนาคมปีหกหก
หรืออาจจะรอจนถึงหมดวาระสภาแล้วก็เป็นรัฐบาลรักษาการกันไปก็ได้
แนวทางที่สองนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าศาลรัฐธรรมนูญ มีคำวินิจฉัยว่า
วาระการเป็นนายกของพลเอกประยุทธ์ให้เริ่มนับตั้งแต่ หก เมษายน สองพัน
นั่นก็คือวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน เท่ากับว่าพลเอกประยุทธ์ จะเป็นนายกครบแปดปี
ก็คือนู่นฮะหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังเป็นนายกได้ถึงปีหกแป
อายุสภาจะสิ้นสุดลงก็คือมีนาคมปีหน้าปีหกหกนะครับเท่ากับว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ยังสามารถเป็นนายกได้อีกแต่คำถามก็คือ
ถ้ามีพักการเมืองเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์ในการหาเสียงเลือกตั้งครั้งหน้าเป็นแคนดิเดตนายก
แต่จะเสนอชื่อนายกที่เป็นนายกได้อีกแค่สองปีเนี่ย
จะสามารถเสนอแล้วมีปัญหาตามมาในอนาคตที่จะต้องไปหานายกกันใหม่อีกหรือเปล่า
ตอนที่ถึงปีหกแปด เนี่ยอันนี้จะเป็นปัญหาถ้าเป็นแนวทางที่สองนะ
ถ้าเกิดพลเอกประยุทธ์ถูกเสนอเป็นแคนดิเดตนายกและได้รับการเลือกตั้งเป็นนายกอีกจริงก็อยู่ได้แค่ปีหกแปด
แนวทางที่สามนะครับ ถ้าศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าพลเอกประยุทธ์ วาระการเป็นนายกเนี่ยเริ่มนับตั้งแต่เก้ามิถุนายนปีสองพันห้า
ก็คือเป็นนายกตามรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หลังการเลือกตั้งปีหกสองที่ผ่านมา นั่นเท่ากับว่าพลเอกประยุทธ์ยังเป็นนายกได้ถึงนู่นนะฮะ
ปีสองห้าเจ็ดศูนย์ เพราะตอนนี้เป็นสมัยแรกสี่ปียังเป็นได้อีกหนึ่งสมัย แนวทางนี้เนี่ยนะฮะนั่นเท่ากับว่าการเลือกตั้งครั้งหน้า
ถ้ามีพักการเมืองไหนเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายก แล้วมีการเลือกในสภาให้ได้เป็นนายกขึ้นมาจริง
ก็เท่ากับว่าเป็นสมัยสองได้อีกสี่ปีเต็มๆนี่คือสามแนวทางนะครับที่คาดว่าคำวินิจฉัยเนี่ยคงไม่ผิดออกไปจาก
แนวทางนี้ว่าจะเป็นแนวทางไหนแต่มันยังมีอีกแนวทางหนึ่งนะฮะ

นั่นก็คือ ถ้าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะ ท่านชี้ออกมาแต่ไม่ได้
ระบุอย่างชัดเจน ว่า ให้เริ่มวันไหนหรือว่าไปสิ้นสุดวันไหน
นี่นะฮะกรณีศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยยังเป็น
นายกได้อยู่ตามรัฐมนุนปีหกศูนย์แต่ไม่ได้ระบุว่าเริ่มนับวันไหนเริ่มวัน
ที่ลำนูลปีหกศูนย์ ประกาศใช้หรือเริ่มนับวันที่เป็นนายกหลัง
จากการเลือกตั้งเมื่อปีหกสองทีนี้ก็ต้องไปรอตีความกันอีกรอ
ตีความก็คือพอไปถึงปีหกแปด ก็อาจจะมีคนยื่นว่าเอ๊ะตกลงปีหก
แล้วครบแปดปีหรือยังเหมือนกับตอนนี้ฮะ หรือ ปีเจ็ดสิบแล้วจะครบตอน
คนยื่นต่อว่าตกลงแล้วสิ้นสุดหรือยังเหมือนกับตอนนี้ในปีหกห้า
ที่ยื่นไปว่าครบแล้วว่า ครบหรือยังพอฝ่ายค้านถามไปถ้าศาลท่านบอกว่ายังไม่ครบ
แต่ถ้าท่านก็ไม่ได้บอกว่าแล้วครบหรือยังเมื่อไหร่เนี่ยก็อาจจะต้อง
รอปีหกแปดก็ได้นะครับว่าจะต้องมีคนไปยื่นอีกหรือไม่อย่าง
เพราะฉะนั้น วันศุกร์นี้ สิบห้านาฬิการอฟังพร้อมกันครับว่าศาลรัฐ
มนูลจะมีคำวินิจฉัยออกมาว่าแบบไหนอย่างไรนะครับ